ปีนะครับนี่ฮะสุดท้ายแม่ก็ไม่กล้าเข้าห้ามนะครับเพราะว่าถูก
เอาไว้นะครับ น้องก็น่วมทั้งตัวนะครับ ผีพนันเข้าสิงนะฮะทำร้าย
ลูกนะครับในท็อปนะครับ คือแม่เนี่ยหนีออกมาจากบ้านนะครับ
เมียของในท็อปเนี่ยแล้วก็เอาหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดใน
บ้านไปขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังนี่วันนี้คุณกันจอม
พลังนะครับ ประสานเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานไปช่วยเหลือนะฮะ เด็ก
ชายวัยหกขวบกับเด็กหญิงอายุห้าขวบนะครับที่ยังอยู่ในบ้าน
กับพ่อเนี่ยฮะ คือทางแม่ของเด็กบอกว่าสามีเนี่ยติดการพนัน
คือพนันออนไลน์เป็นสล็อตเนี่ยนะฮะเสียเสียไม่มีเงินก็จะให้
เมียเนี่ยไปหาหยิบยืมเงินคนอื่นมาให้พอเมียไม่มีเงินมาให้
ก็ทำร้ายลูกทำร้ายเมียนะครับ คุณกันจอมพลังก็ประสานตำรวจ
สพเมืองปราจีนบุรีนะครับแล้วก็พมของจังหวัดด้วย
นะครับสื่อมวลชนด้วยวันนี้บุกไปที่บ้านในท็อปเลยนะฮะ
แล้ว คือพอไปที่บ้านเนี่ย ในท็อปเหมือนรู้ หนีออกทางหลังบ้าน
ต้องไปดักอยู่หลังบ้าน นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยคุณกันต้องไปกับเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่ง
ไปดักด้านหน้าบ้านอ่านี่ฮะ แล้วก็ไปเจอนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนที่เข้าไปถึงก็ทำหน้าแบบงุนงงงนะฮะแล้วสุดท้ายก็ได้ตัวเด็กออกมา
ท็อปก็ยอมรับว่าทำร้ายลูกจริงหงุดหงิดที่เสียพนันออนไลน์
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เมาเหล้าไม่ได้ติดยาเสพติด
พร้อมกับยอมรับว่าเป็นคนบังคับให้เมียเนี่ยไปหายืมเงินจากญาติญาติมาให้เขาเล่นพนัน
ตอนนี้สมนึกผิดแล้วสงสารลูกกับเมียมาก

ก็มีแต่มือครับไม่ใช่เปิดดูได้ครับ
ก็มีก็ไม่ได้แรงครับก็ไม่ได้ออกแรงอะไรครับ

รักเฉพาะวันนี้หรือว่าวันต่อไปก็ยังรักอยู่?

ทุกวันครับ รักทุกวัน แต่การกระทำของเราที่ผ่านมามันดู สวนทางกัน

คิดว่าจะเลิกได้ไหมเนี่ยสล็อตเนี่ย
ได้ครับรอบนี้ผมว่าผมเลิกได้ครับ
เขาจะไปเล่นอะไรเผื่อเพิ่มอีกไหม
ระหว่างที่คุมตัวในท็อปไปสอบปากคำเนี่ยนะครับ

นี่ลูกชายเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ช่วยมาได้เนี่ย
ลูกเขาไม่บอกนะเขาไม่ยอมบอกว่าถูกพ่อทำร้ายร่างกายนะฮะ
ทั้งที่หลักฐานในกล้องวงจรปิดในบ้านมันเห็นชัดเจน
เพราะว่าเด็กเนี่ยกลัวพ่อติดคุก
แล้วก็เคยถามแม่ว่าพ่อเนี่ยรักหนูบ้างไหม

คลิปมันเกือบสองอาทิตย์แล้ว รู้ว่าเมื่อกี้เจอลูกลูกบอกว่าอะไร
ลูกบอกว่าพ่อไม่ได้ทำร้าย เพราะอะไรรู้ป่ะ กลัวพ่อติดคุก รู้ว่าว่าเด็กโดนมาเยอะขนาดเนี้ย
แต่มันรักพ่อมากเลยนะ เราทำเด็กทำลูกขนาดเนี้ย ลูกยังปกป้องเราเลยรู้ไหม ครับ อ่า นี่
มันน้ำตาร่วงนะแต่เด็กนี่โดนเข้าไปนี่
โอ้โหท่านผู้ชมครับแม่ของเด็กอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
เมียของในท็อปนะฮะวันนี้ก็ ร้องไห้โผล่เข้ากอด

บอกว่าเธอเนี่ยอยู่กินกับท็อปมาสิบปี
มีลูกด้วยกันสองคนอายุหกขวบกับห้าขวบ
ผู้ชายผู้หญิงก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาอะไร
จนกระทั่งท็อปเนี่ยไปเกณฑ์ทหาร
พอ พลทหารมากลับมาเนี่ย
สล็อตติดพนันออนไลน์
จนมีปัญหาทางการเงินนี่ไปหยิบยืมเงินญาติมาให้สามหมื่นบาทนะฮะ
แต่ในท็อปก็ยังไม่จบสักทียังเล่นพนันอยู่
คราวไหนถ้าเกิดให้เธอไปหาเงินแล้วไม่ได้เงินเนี่ย
เธอกับลูกจะถูกในท็อปทำร้าย
เคยพาลูกหนีออกไปจากบ้าน
แต่ลูกก็บ่นคิดถึงพ่อต้องพากลับมาหาพ่อ
แล้วสุดท้ายมันก็เหมือนเดิมมันก็วนหลูบอยู่แบบนี้
ครั้งล่าสุด ในกล้องวงจรปิดเนี่ยเธอบอกเธอถูกขู่

ทรมานใจมากตัดสินใจหนีออกมา
แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง
คุณกันจอมพลังบอกว่าตอนนี้ก็ช่วยเหลือเด็กออกมาได้แล้วนะครับ
จากนี้ไปก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการดูแลเด็กต่อไปนะฮะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่คงต้องบอกกับทุกครอบครัว
โดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
คนที่เป็นพ่อเป็นสามีว่าอย่าไปยุ่งกับการพนันนะฮะ
เป็นธาตุการพนันถึงขั้นครอบครัวแตกแยกได้เลย
แจ้งข้อหากับในท็อปก็คือเล่นการพนันแล้วก็ทำร้ายร่างกายนะครับ
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวนะครับ
ตอนนี้ได้รับตัวเด็กแล้วก็แม่เนี่ยไปดูแลก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งสุดท้ายน้องเขาก็ ยอมรับว่าพ่อเนี่ยทำร้ายจริง
แต่ตรวจสอบแล้วพบว่าลูกสาวคนเล็กเนี่ยไม่ได้ถูกทำร้าย
นี่ตอนที่ไปถึงเห็นไหมคือคือทำเป็นแบบงงงง
แต่สุดท้ายเนี่ยร้องไห้ พอคุณกันเล่าให้ฟังบอก
นี่เด็กลูกชายบอกพ่อไม่ได้ทำพ่อไม่ได้ทำ
สงสารเด็กมากนะคะคือลูกอะรักพ่อมาก ใช่
ไม่อยากให้พ่อติดคุกพยายามจะปกป้องพ่อ
แล้วพ่อล่ะคะ รักลูกบ้างไหมกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปโอ้โห
แล้วมันจะแหม่มันจะคงอยู่ในใจเข้าไปอีกนานแสนนานอะ
ต้องเยียวยาจิตใจกันอีกเยอะเลยนะฮะ